มาเริ่มกันที่เรื่องแรกดิฉันพาไปโรงพักอีกแล้วนะคะ
จะสนิทกับตำรวจเป็นพิเศษเลย
คือก่อนหน้านี้หลายคนเขาก็ให้กิติศัพท์กิติคุณกันไปนะคะ
แต่ละท่านแต่ละคนที่มารวมตัวกัน
แล้วก็มารวมตัวกันทำพงทำเพลงอะไรอย่างนี้
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีด้วย
รวมไปถึงใช้โอกาสนี้ฝากซิงเกิ้ลใหม่ซะเลยจ้า

เปิดใจกว้างให้ยอมรับพวกเราบ้างนะคะ
อย่างที่บอกเราไม่ได้เป็นผู้ร้ายฆ่าคนตายเลย
เราก็ทำมาหากินอาชีพสุจริตแล้ว

แล้วก็ฝากซิงเกิลใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ

เพื่อนเขาไลฟ์เฟสแล้วพ่อปู่เนี่ยก็ไปนั่งด้วยในเฟสนั้นนะคะ
หลายคนก็เลยบอกไหนยกตัวเองว่าเป็นพ่อปู่
คือเขาก็มีเรื่องมีราวอะไรแบบนี้ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าคราวนี้เอมมี่ก็บอกอยู่เขาไม่ได้ฆ่าใครตายนะคะ
แล้วก็เขาทำอะไรถูกทุกอย่างแล้วตอนนี้
พร้อมกับฝากผลงานเอ็มวีเพลงนี้ไว้ด้วย
แต่บอกเลยนะว่ากระแสเนี่ยมาแรงเหมือนกัน

แต่มันก็เป็นกระแสได้จริงนะคุณ